คุณผู้ชมคะเรายังตามกันต่อที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ที่มีผู้ชายคนนึงทั้งเมาเหล้าเสพยาเสพติด

สุดท้ายฆ่าภรรยาตัวเอง แล้วก็ฆ่าเพื่อนสนิทตัวเองด้วยนะคะ ครับ
อายุห้าสิบสองปีค่ะผู้ต้องหาที่ฆ่าภรรยาแล้วก็เพื่อนอย่างโหดเยี่ยม
ภรรยาที่เสียชีวิตคือนางสาวหยาดอรุณมาสสวิงวัยสี่สิบสองปีนะคะ
ถูกเอาหัวเนี่ยโขกเตียงจนเสียชีวิตแล้วก็โดนบีบคอด้วย
ส่วนเพื่อนสนิทนายทองสุขถาวรจันทร์วัยสี่สิบหกปีโดนกันไกลแทงคอจนเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจพาตัวไปทำแผนที่จุดแรกก่อนคือบ้านของตัวเองที่ฆ่าภรรยา
คือบ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดนะคะที่ตำบลนามน
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือบีบคอภรรยาแล้วก็จับศีรษะกระแทกกระแทกกระแทกกับขอบเตียงนอนจนภรรยาเสียชีวิตตรงนั้นนะคะ
จากนั้นก็เอาผ้าห่มคลุมศพซ่อนเอาไว้ใต้เตียงนอนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนั่งดื่มเหล้าที่บ้านแม่ตัวเอง
ครับ ทีเนี้ยตอนที่ทำแผนที่บ้านหลังแรกเสร็จแล้วแล้วเดินออกมา
ชาวบ้านเขามามุงดูกันเยอะเขาตะโกนถามเลยนะคะว่าทำลงไปได้ยังไงเนี่ย
ฆ่าเมียตัวเองแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฤทธิ์ยาเสพติดน่ะมันฆ่าคนตายได้นะ
อุดรมึงคิดจังไหนนั่น โทษคุณนายโทษ
จากนั้นตำรวจคุมตัวไปจุดที่สองก็คือบ้านแม่นายอุดรนะคะ
ที่ฆ่านายทองสุกนี่แหละอยู่ห่างจากบ้านหลังแรกแค่กิโลเมตรเดียวค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือพอนายอุดรฆ่าเมียตัวเองเสร็จปุ๊บนะ
มาบ้านแม่มานั่งกินเหล้ากับนายทองสุกผู้ตายคนที่สอง

นายอุดรก็บอกว่าเออก่อนมากินเหล้านะ
เสพยามาแล้วแล้วก็ดื่มเหล้ามาแล้วด้วย
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนหึงรุนแรงหึงภรรยามาก
จังหวะดื่มเหล้ากับทองสุกอยู่ก็ถามทองสุกบอก
เองชอบเมียข้าหรือเปล่าถามแบบนี้
ทองสุกก็พยักหน้ารับเลยบอกรัก
พูดอย่างนี้เขาบอกโกรธเลือดขึ้นหน้าเลยค่ะ
คว้ากันไกลแทงเข้าคอทองสุกทันทีเลยนะคะ
คราวนี้ทั้งสองคนก็ต่อสู้ปล้ำสู้กันแล้วล่ะ
นายอุดรก็เอากันไกลแทงซ้ำเข้าไปที่คอนายทองสุกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เอาค้อนทุบหัวจนแน่นิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส

สาเหตุเขาบอกว่าก็ผมหึงอะ
พันตำรวจเอกต่อศักดิ์โสดามักผู้กำกับการสพนมน

ก็ผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกด้วยว่าคดีนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
สารภาพแล้วมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้ว
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนนะคะ

แล้วก็เสพยาเสพติดที่ต้องแยกเป็นสองคดี
เพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระกันนะคะ
ก็นำตัวไปฝากขังแล้ว สองศพเลยค่ะ โอ้โหสองศพนะฮะ
ก็มีเพื่อนที่ถูกฆ่าตายด้วยนะครับนายทองสุกหรือว่าในหวานะครับ
วันนี้ญาตินำศพนายทองสุกไปชาปนกิจศพแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ที่ต้องสูญเสียกันอย่างไม่มีใครตั้งตัวนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับพี่สาวของนายทองสุกนะฮะ
ชื่อว่านางคำพันธ์นะครับ นี่คือนายทองสุขนะฮะหรือว่านายหวานะครับ
นี่คุณกิติศักดิ์ไปคุยกับพี่สาวนะครับ ก็ก่อนที่จะไป
งานชาพนักกิจศพของน้องชายนะครับ นางคำพันธ์ บอกว่าไปทำ
ไปดูการทำแผนมาด้วยนะครับเมื่อช่วงสายนะฮะ
ดูไปก็ร้องไห้ไปทำใจไม่ได้นะตะโกนด่าผู้ต้องหาไปนะครับ
แต่ก็ไม่ได้กรูเข้าไปจะทำร้ายอะไรนะครับนะ
เพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยช่วยมาปลอบมาดึงกันก่อน
นี่ฮะช่วงที่ไปดูการทำแผน มือฆ่าน้องชายตัวเองนะครับ
นางคำพันธ์บอกกับ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนมาบอกว่าน้องชายถูกแทง
ตอนนั้นก็ตกใจมาก ก่อนจะมารู้ว่าคนร้ายคือนายอุดร
ซึ่งก็แปลกใจก็ไม่รู้ถึงสาเหตุเหมือนกัน
ก่อนจะมารู้ตอนหลังว่านายอุดรระแวงน้องชายเธอ
ว่าจะไปเป็นชู้กับภรรยาของผู้ต้องหานะครับซึ่งเธอยืนยันได้เลยว่า
ไม่เป็นความจริงเลยน้องชายเธอเนี่ยเคยแต่งงานแล้วก็เลิกกับเมียไปได้สิบกว่าปีแล้ว
จากนั้นไม่เคยสนใจเรื่องผู้หญิงอีกเลยกินแต่เหล้า
ขนาดน้ำท่ายังไม่ค่อยอาบเสื้อผ้าก็ไม่ซักนะฮะ
ซึ่งน้องชายเธอเป็นแบบนี้เนี่ยถามจริงเถอะผู้หญิงคนไหนจะมาสนใจ นะฮะ
อย่าว่าแต่นางอ้อยภรรยาของผู้ต้องหาเลยผู้หญิงคนอื่นก็ไม่สนใจ
การที่นายอุดรมาฆ่าน้องชายเธอเพราะคิดว่าน้องชายเธอเป็นชู้กับเมียเนี่ย
มันเป็นเรื่องไม่จริงเลยนะครับตัวนายอุดรเนี่ยนะฮะ
จะมีอาการหลอนยามากกว่านะครับที่มาก่อเหตุนะแล้วก็ระแวงแล้วก็คิดไปเอง
ขนาด อย่าว่าแต่คนเลยฮะเธอบอกนะครับขนาดหมาขนาดแมวนะ เด็กผู้ชายเนี่ย

โห คุณยายก็มาเรียก ว่าหวามันถูกเขาฆ่าเขาแทงจะตายเสียงว่าสันว่าเกิดไม่รู้จะทำเอาดันขึ้นละความดันขึ้นละ นี่ ไม่รู้จะทำยังไง
ถูกเขาแทงยักษ์ตายสิยังไปกินข้าวมาก็เจอนี่แหละก็ไม่รู้สาเหตุก็นี่ก็ก็นี่มามาเขาไป ตอนนั้นคือคือรู้ไหมครับว่าใครแทงใครแทงอะไรแบบนี้ ก็ได้ยินว่าไอ้ บักดอนมันแทงหวะ ตอนนั้นเราคิดคำถามเราคือว่าเอ้ยทำไมเขาถึงแทงในเมื่อเขาเห็นว่าเขา เออว่าว่าว่าทำไมถึงแทง
เขาว่ามันไปขึ้นบ้านเขา ขึ้นบ้านที่ไปหาเมียเขาเมียไอ้ดอนนั่น เขาเคยมีปัญหาทะเลาะกันไหมแม่ บ่รู้น้ำเขาบ่เคยมีแต่ว่ามากินน้ำกันไอ้นั่น มีเราไม่ยังกับมา
เขาเขาไม่เพิ่มกลัวนะเขาก็เคยมีมษาวันมากขึ้นทั้งกันเยอะนั่นให้นั่นมีเราไม่อาจจะมาก
มันว่าได้ฮักผู้อื่นหรอกว่าเพื่อนบักหวานี่
คนนี่มันมันบ่เอาหยังมันเอาตาเหล่า

น้ำก็บ่อาบเสียผ้าก็บ่ซักกิน

มันสิไปผู้ใดสิมาหมักมันจังสั่นบัดที่นี่
มีคนที่มามักอยู่บ่มันสิไปมักไผ
อะไรทำให้นายอุดรเขา
มีความคิดแบบนั้นครับแม่

นี่ฮะเธอบอกน้องชายเธอเลิกกับเมีย
เป็นสิบปีเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะกินแต่เหล้าน้ำท่าไม่อาบ
ผู้หญิงที่ไหนจะมาสนใจ ผู้ต้องหานี่หลอนยามากกว่า นั่นน่ะสิ ค่ะ
เราได้ไปคุยกับนางสมปองพันเสนานะคะแม่ของนางสาวหยาดอรุณด้วย
โอ้โหวันนี้นะแม่มาเก็บอัฐิลูกสาวด้วยใจสลายนะคะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกแม่เนี่ยรักนายอุดรมากนะ
ทั้งทั้งที่ถูกนายอุดรทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งถึงขั้นที่แม่เนี่ย
ต้องขอร้องลูกบอกลูกหนีไปอยู่กรุงเทพเถอะ
ทนเห็นลูกถูกทำร้ายแบบนี้ไม่ไหวแล้ว แต่สุดท้ายที่สุดลูกสาวก็กลับมาหานายอุดรอยู่ดี
เพราะเป็นห่วงสามีแล้วก็เป็นห่วงลูกค่ะนายอุดรก็มีนิสัยเดิมเดิมอะ
ไม่เคยเปลี่ยนไปไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยทำร้ายลูกสาวตลอดเวลา
ระแวงตลอดเวลาว่าลูกสาวจะมีคนอื่นซึ่งลูกสาวแม่ไม่เคยมีใครเลย
การที่อุดรมีความคิดแบบนี้ก็ทั้งเสพยาทั้งกินเหล้า
หลอนยาหลอนเหล้าคิดเองเออเองต่างนานา
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าเมื่อสักครู่นี้ว่าขนาดเด็กหมาแมวอะไรก็ไม่เว้นเหรอคะ ใช่
หึงไปหมดหน้ามืดไปหมด แล้วก็ในหวาที่เป็นเพื่อนสนิทที่โดนฆ่าก็เหมือนกัน
แม่บอกแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปคิดอีท่าไหนว่าเขาจะเป็นชู้กัน
ทำไมเขาถึงถึงหึงขนาดนี้ครับแม่ บ้าดิ ประสาทเขาเป็นประสาท
เป็นประสาท อืม กินมาลูกมากับเราใช้กันตาใดมาตาใดเท่าใด
มาดใส่ตกเสาไว้สิขาที่แทงก็มี
มือนั่นเอามีดจอวางวางเกี่ยวเขาไว้ไว้นี่ละมือสีเขา เออว่าสิแทง
แม่ผู้นี่เอาไปนอนทั้งเฮือนน้ำบ่ได้นอนเจ้าของย่านั่นย่า
เพราะว่าหูจักนิสัยเขามันคือมันบ่หูจักตัวมันแล้วก็เลย
เอาลูกซ้ายกับลูกไฟขึ้นไปอยู่น้ำ